พิธีกรแห่งมูไนท์เปิดประสบการณ์สุดพิเศษ บินลัดฟ้าด้วยสายการบินแอร์เอเชีย
มากันที่จังหวัดนครพนม เพื่อย้อนรอยอาณาจักรพญานาคราช
ดินแดนที่เปี่ยมไปด้วยความศรัทธาของชาวอีสานและผู้คนริมฝั่งโขง
อนวอนเว้าเอาเรื่องเก่าปางปฐม ธาตุพนมเจดีย์เป็นที่สำคัญยิ่ง

เอาละครับหกสิบนาทีจากนี้ไปนะครับเป็นหกสิบนาทีของความเชื่อนะครับ
หกสิบนาทีของความอัศจรรย์กับรายการมูไนท์

มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะครับ

จังหวัดนครพนมครับท่านผู้ชมฮะ
ที่จริงแล้วหลายคนเราเชื่อว่าเมื่อปีที่แล้วกระแสพญานาคมาจริง

อาจารย์ลักษณ์เนี่ยนะฮะบอกนะครับว่าถ้าจะมูเนี่ยต้องมูให้ลึกถึงชั้นบาดาล
วันนี้ก็เลยขอเอาใจคนที่ศรัทธาแล้วก็เชื่อในองค์พญานาคนะครับ
อาณาจักรพญานาคราชนะกันถึงที่จังหวัดนครพนม
ที่สุดอลังการเปรียบเหมือนมหานครที่ใหญ่
ในครั้งที่ยิ่งใหญ่นั้นคือกินแผ่นดินหลายประเทศ
หมายถึงว่าทั้งกัมพูชาคือกัมพุทธ ทั้งลาว ศรีศาสนาคณะหุด ทั้งไทยเอง
ไปถึงขนาดพวกจามพวกอะไรเนี่ยคืออาณาจักรเนี่ยดินแดนกว้างใหญ่

พระธาตุพนมถือว่าเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธาที่มีการบรรจุพระบรมศาลีริกธาตุ
อันศักดิ์สิทธิ์อยู่ในองค์พระธาตุพนมมาแต่การก่อนเพราะฉะนั้นพญานาคาราชอันศักดิ์สิทธิ์พิทักษ์รักษาอยู่ที่นี่
นี่คือจุดเริ่มต้นนะฮะอย่างที่อาจารย์ลักษณ์ได้มีการพูดคุยไปนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะย้อนรอยอาณาจักรพญานาคกันแบบจูใจนะครับเรียกว่าเอาเต็มอิ่มกันไปทั้งเดือนเลย
เอางี้นะ พญาศรีสุโธนคราชแห่ง คำชโนธเนี่ย เป็นความเชื่อของสองฝั่งโขง แต่ชั้นหลัง เอาไงฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความเชื่อตามตำนานที่มียาวไกลลึกเกี่ยวข้องกับราชวงศ์กษัตริย์พระราชทาพระบรมสารีริกธาตุคือที่นี่แหละนครพนม
ต้องขอขอบคุณการเดินทางครั้งนี้กับแอร์เอเชียด้วยนะครับ
มีบินตรงจากดอนเมืองมาที่นครพนมมีหลายไฟล์ให้คุณเลือกเลยล่ะ

ว่ากันว่าต้นกำเนิดของพญานาค

ตามความเชื่อของคนไทยนั้น
พญานาคถูกกล่าวในพุทธประวัติ

พญานาคต้องการปกป้องคุ้มครองพระพุทธเจ้า
จากภัยอันตรายโดยเรื่องราวของพญานาค
ถูกเรียงร้อยผ่านจิตรกรรมประติมากรรม
ช่อฟ้าใบระกาซึ่งมีให้เห็นกันทุกวัด
โดยในขันธปริตตคาถาพระไตรปิฎก

พญานาคนั้นมีสี่ตระกูล
คือ หนึ่ง วิรูปักษ์ตระกูลสีทอง
เอราปถตระกูลสีเขียว
ฉัพพยาปุตตะ ตระกูลสีลุง
กัณหาโคตมะ ตระกูลสีดำ
โดยเฉพาะในชุมชนแถบภาคอีสาน
เชื่อกันว่าแม่น้ำโขงคือต้นกำเนิดของพญานาค
และท่านได้ปกปักดูแลพื้นที่แห่งนี้นั่นเอง
แน่นอนครับประวัติความเป็นมาอย่างที่อาจารย์ลักษณ์บอกว่า
ไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับพระธาตุพนม
แล้วก็ฝั่งลาวมีปฏิหารเกิดขึ้นมากมาย
วันนี้กราบนามัศกาลพระครูพนมปรีชากรครับ
นามัสการครับ นมัสการพระคุณเจ้าครับ
ประวัติความเป็นมาของพระธาตุพนมให้เราได้ฟังหน่อยครับ

เป็นเจดีย์ที่บรรจุพระอุรังคธาตุ

ในการสร้างพระธาตุพนมพร้อมด้วยเจ้าพญาทั้งห้ามาร่วมกันสร้าง
วิธีการก็คือเอาดินแดงมาปั้น ปั้นให้เป็นก้อนอิฐเท่าหนึ่งฝ่ามือมหากัสสปะเป็นเกณฑ์
แล้วก็สร้างเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม กว้างด้านละแปดวาสูงแปดวา
นี่คือการสร้างครั้งแรก โดยเจ้าพญาทั้งห้าหัวเมืองนครมาแบ่งหน้าที่กันในการสร้าง ครับ
หลังจากนั้นพศห้าร้อยนี่ท่านพญาสุมิตรธรรมวงศา เจ้าเมืองมรุคานครก็มาบูรณะเพิ่มความสูงจากเดิมแปดวาให้เป็นยี่สิบ
เมตร เจริญพร ให้เป็น ยี่สิบสี่ เมตร หลังจากนั้นพศ สองพันสองร้อยสามสิบสาม ยุคนี้แหละยี่สิบสี่ เมตร อืม
เป็นยุคที่เจ้าราชครูหลวงพลสเม็กเป็นสังฆราชจากสปปลาวพี่น้องจากเวียงจันทน์

คือหมายถึงว่า สามพัน ครอบครัวมาอยู่ที่นี่เลย เพื่อที่จะบูรณะขึ้นมา เจริญพร
จากเดิม ยี่สิบสี่ เมตรเนี่ย ให้เป็น สี่สิบเจ็ด เมตร
รัฐบาลก็มาดำเนินการต่อปี สองพันอืม
ก็มาเพิ่มความสูงขึ้นไปอีกจาก สี่สิบเจ็ด เมตรให้เป็น ห้าสิบเจ็ด เมตร
ครับแล้วองค์เก่าองค์ใหม่นี่คืออะไรครับที่ได้มีการบอกไว้ เอ่อ
หลังจากที่รัฐบาลบูรณะเสร็จแล้วปี แปดสาม เนี่ย
วันที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาที
พระธาตุพนมก็ล้มลงมา เจริญพร

เพราะอะไรพระธาตุพนมถึงเกี่ยวข้องกับเลขแปดทุกอย่างนะ เออ
นี้ก็เป็นเรื่องเล่าตั้งแต่การก่อสร้างพระธาตุพนม
ถ้าเรามาดูความเป็นมาเลขแปดคือมันไม่หมด

พระคุณเจ้าครับจริงแล้วพระธาตุพนมเป็นอีกสิ่งหนึ่ง

เคยมีเนรสื่อสารกับพญานาคทั้งเจ็ด

สองพันยี่สิบสอง สูง ห้าสิบเจ็ด เมตร กว้างด้านละ สิบสอง เมตร สามสิบสาม เซน
พอบูรณะเสร็จแล้วในยุคนั้นเจ้าอาวาสชื่อว่าพระธรรมราชานุวัตรหรือหลวงปู่แก้ว
ซึ่งหลวงปู่แก้วถือว่าเป็นพระเถระสำคัญของวัดพระธาตุพนม ครับ
มีสามเณรรูปหนึ่งชื่อว่าสามเณรทรัพย์
สามเณรทรัพย์ผู้นี้เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านการทำสมาธิ ครับ
พอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับวันสัตนาคาตรงนี้ จะโยงไปถึงเพราะว่าพระธาตุพนมในการสร้างแล้วเนี่ย
จริงๆแล้วนี่ในปีพศห้าร้อย พศสองพันห้าร้อยนี่นะ นะครับที่มีพญานาคที่มาพิทักษ์รักษาพระธาตุพนม ครับ ครับ
จะเป็นการสืบเนื่อง เนื่องจากว่าพระธาตุพนมนอกจากเทวดาแล้วเนี่ย
นอกจากเทวดาที่พิทักษ์รักษาแล้วนี่พญานาคราชทั้งเจ็ดเป็นผู้รักษาพระธาตุพนมด้วย
พญานาคทั้งเจ็ดมาบอกอะไรสามเณรทรัพย์เนี่ยตอนนั้น
ช่วงนั้นนะครับตามที่พระเดชพระคุณท่านเล่าให้ฟังว่า
พอเข้าทรงสามเณรทรัพย์ปั๊บเนี่ยก็ถามว่า ท่านเนี่ยเป็นใคร ท่านเป็นใคร อืม
สามเณรทรัพย์ก็บอกเรานี่คือผู้พิทักษ์รักษาพระธาตุ ครับ
คือเป็นพญานาคที่มารักษาพระธาตุ หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดอยู่นั้นก็ถาม
อ้าวท่านอยู่ยังไงกินอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ท่านก็เล่าเป็นเรื่องเป็นราวให้ฟังเลยว่า ท่านมาดูแลพระธาตุพนมในวันนั้น
ซึ่งวันนั้นก็มีฝนตกแล้วก็เป็นตัวใหญ่มาเท่าลำตาลเป็นแสง
ลักษณ์ครับเจ็ดองค์นี่มีมีชื่ออะไรบ้างครับ
พญานาคทั้งเจ็ดพระองค์ที่คุณหนุ่มถามเมื่อกี้เนี่ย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

ภาคอีสานั้นเจดีที่เก่าแก่ที่สุดคือพระธาตุพนม
ไม่ทราบว่าเคยมีคนเห็นพญานาคบ้างไหมครับ ชาว บ้านเราช่องอะไรเงี้ย เอ่อก็
ตัวตนที่ไม่ไม่มีใครเห็นครับ เพียงแต่ว่า ในช่วงพศห้าร้อยนะครับ มีโยมแก่คนหนึ่งชื่อโยมชื่อไก่หวดนี่แหละ ยังไม่มีใคร เห็น ฮะ
แกออกมาลองน้ำฝนช่วงประมาณตีสองก็เห็นแสงใหญ่เท่าลำตาลทั้งเจ็ดสีวิ่งแข่งกันมาจากทางเหนือ
วิ่งแข่งกันมาแล้วก็ มา เจริญพร แล้วก็มาสิทธิ์มาหยุดอยู่ตรงองค์พระธาตุพนมวิ่งแข่งกัน มาอย่างนี้เลย ครับ
ตรงเนี้ยแหละ เจริญพร เจริญพรครับ องค์นี้ใช่ไหมฮะ
วันนี้มูไนท์ของเราไหนจะมูก็ต้องมูให้ถึงที่สุด
บางคนอาจจะเคยเห็นแต่ข้างนอกแต่วันนี้แฟนๆมูไนท์จะได้มีโอกาสไปกราบนมัสการข้างใน
จะขออนุญาตพระอาจารย์แล้วก็ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ด้วย
ในการที่จะพาท่านผู้ชมเข้าไปกราบนามัศกาลข้างในพระเจดี
ซึ่งเขาบอกว่าใครมีโอกาสได้เห็นใครมีโอกาสยกมือไหว้

ต้องกราบนมัสการลานะฮะพระครูพรมปีชากรด้วย

งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในขออนุญาตแล้วนะครับ

มากับมูขั้นเทพอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศเจ้าพิธีกรรม
ก็ขอพาพิธีกรขาหมู่ทำการสักการะพระธาตุพนม
โดยจะเตรียมบายสีและของไหว้มาแบบจัดเต็ม
ขณะนี้นะครับผมทีมงานมูไนท์นะครับ คุณหนุ่มกัญชัยคุณพระดำนะครับ
อยู่บริเวณหน้าองค์พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์

เพื่อห่มองค์พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ
ก็ทุกท่านถ้ายังไม่ได้มาแล้วรับชมก็อธิษฐาน

ทุกคนตั้งใจนะครับ สักขี กามิจะรูเปคริสิขะระตะเตจันตริเควิมา
โทนโตเทวสังคายโยข้าแต่เทพยดาพญานาคอันศักดิ์สิทธิ์ที่พิทักษ์รักษา
พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์องค์อุรังคธาตุ
ขอท่านจงรับการอนุโมทนาบูชาศักระจากปวงข้าเจ้าทั้งหลาย
อันมีคุณหนุ่มกัญชัยคุณมดดำและข้าพเจ้ารักเลขานิเทศ
ธรรมบูชาสังคบูชา เทวตาบูชานาคีนาคาบูชา
ขอท่านจงรับนักการนี้จงมีความสุขมีธรรมปัญญา
เกิดขึ้นจากนี้สืบไปได้เถิน
ต่อด้วยการห่มพระธาตุพนมเพื่อเป็นสิริมงคล
เอาเลิกเอาชัยและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ทีมงาน
และแฟนๆรายการมูไนท์กันก่อนครับ โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสาธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาน ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้ถวายผ้านี้ด้วยศรัทธา จงเป็นผู้มีธรรมปัญญาที่เกิดขึ้นมีสิ่งคุ้มครองป้องกันพยันตรายดุจผ้าห่ม
ให้เป็นมหามงคลจากนี้สืบไปตลอดกาลนานเถิน

ถือว่าการเดินทางครั้งนี้พิเศษสุดจริงๆ
เพราะทางรายการได้รับอนุญาตให้เข้าไปสักการะภายในองค์พระธาตุพนม
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับคณะเรานะครับ
แล้วก็ผู้ที่ชมอยู่ทางบ้าน คณะเรา
วันนี้ถือว่าเป็นบารมีส่วนหนึ่ง
นอกจากจะได้ไหว้พระธาตุพนมถวายสิ่งที่เป็นมงคลแล้ว
เราจะได้เข้าไปสักการะข้างในลานองค์พระธาตุพนม
ภายในองค์เจดีย์เป็นบารมีของเราอีกส่วนหนึ่งนะครับ
โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดก็อนุญาตในขณะนี้

ก็เท่ากับท่านผู้ชมจะได้ร่วมนามัศกาลไปพร้อมกับเรา

รวมถึงสมบัติที่มีค่ามากมาย
ที่สาธุชนศรัทธามอบให้เป็นสมบัติของชาติ
เพื่อให้ทางวัดเก็บรักษาไว้
สำหรับชั้นนี้เป็นชั้นที่หนึ่งขององค์พระธาตุพน
ม โดยองค์พระธาตุพนมนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดหก นะครับชั้นนี้เป็นชั้นแรก ครับ
ชั้นแรกนี้ที่มองเห็นเนี่ยก็คือฐานเก่า ฐานเก่าของพระธาตุพนมในสมัยที่ล้มปี
หนึ่งแปด เจริญพรข้าง หมายถึงฐานตัวนี้ใช่ไหมครับ
ในข้างใน จริงๆแล้วจะเป็น เจริญพร ในสมัยที่รัฐบาลมาสร้างมาสร้างใหม่ อยู่ข้างใน ครอบไว้
องค์ปัจจุบันนี้จะต่อออกมาจากฐานเดิมประมาณสองเมตร
หลวงพ่อครับ พระต่างๆเหล่านี้ ดูแล้วเป็นพระใหม่ที่เอามาคนมาบูชามา ถวายไว้ใช่ไหมครับเจริญพรเจริญพร
วัตถุมงคลต่างๆ พระต่างๆ ที่ญาติโยมมาไหว้พระธาตุพนม
พอทราบว่าทางวัดพระธาตุพนมมันเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้เข้าสักการะข้างใน
ก็เลยพากันเอาพระพุทธรูปประจำวันเกิด
หรือว่าสิ่งของมีค่าที่ญาติโยมมีเนี่ยมาบรรจุไว้ในองค์พระธาตุพนม
จะสังเกตดูว่ามีพุทธรูปที่ญาติโยมมาถวายเอาไว้เพื่อประดิษฐานไว้ในพระธาตุพนม
บูชาพระพุทธศาสนานี้จำนวนมากครับ
อันนี้ถือว่าเป็นชั้นที่หนึ่งขององค์พระธาตุพนม

ชั้นที่สองต้องใช้บันไดตัวเนี้ย
สำหรับการขึ้นไหว้พระธาตุพนมนะครับ

เรียกว่าบันไดลิง นะครับ
ก็ปีนไปจนกระทั่งจนถึงยอดนู่นแหละครับ
เขาเรียกว่าเสาหลักเมือง หรือเสาหลักเขตอันสำคัญ

นี่เลยต้องมามูอันนี้คือมาผูกผ้าอธิษฐานบูชาศักระ

นั่นคือความเสียหายอันยิ่งใหญ่ในด้านจิตใจ

คือขอโดยพลการก็หยิบไป

ด้วยเหตุที่ว่าหนึ่งเข้าไปแล้วฝันไม่ดี

แม้แต่รถบัสที่ออกไปถึงหน้าวัด